ไปดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่มีผู้หญิงคนหนึ่งนำเงินสดล้านสามใส่ไว้ในรถ
พอกลับมาเอาเงินหายหมดเลย คือกระเป๋าอยู่
คือเขาวางกระเป๋าไว้ในรถแต่ว่าเอาผ้าคลุมเอาเสื้อ
เห็นภาพมันดูแบบรื้อกระจุยกระจาย
ของในกระเป๋าอยู่ครบยกเว้นเงินสด

สุดท้ายจับได้แล้วคนขโมยไปเป็นอดีตมรรคทายก
คุณผู้ชมชื่อว่ามหาออดนะฮะ
ก็สุดท้ายก็เตรียมส่งไปฝากขังที่ศาลจังหวัดร้อยเอ็ดวันนี้เลยนะครับ
ก็เบื้องต้นก็มีนำตัวมหาออดไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

เพราะว่าเจ้าของรถนั้นเขาลืมล็อกประตูรถนั่นเองนะครับ
นายอดีศักดิ์จันทกรรมจรหรือว่ามหาอ่อนอายุหกสิบแล้วนะ
ถูกตำรวจภูทรร้อยเอ็ดคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพเมื่อวานครับ
ก็มีนางอุไรพรอำนวยผู้เสียหายไปติดตามการดูการทำแผนในครั้งนี้ครับ
ไปจอดไว้ริมถนนเทวาภิบาล แล้วก็หยิบกระเป๋าเงินสีดำที่วางไว้บนพื้นที่เขาเอาผ้าปิดเนี่ย
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านไป
จุดต่อมาก็คือที่บ้านพักซึ่งนายอดีศักดิ์นำเงินล้านสามออกมานั่งนับบนที่นอน
นับไปนับมาโอ้ล้านสามนะฮะแล้วก็นำเงินไปซ่อนไว้บนฝ้าเพดานของบ้าน
หลังจากนั้นก็ออกไปเที่ยวงานงิ้วที่วัดราชสิริแล้วเอาเงินสดติดตัวไปหนึ่งแสน
นี่ได้เงินล้านสามนะเอาเงินไปเที่ยวแสนหนึ่งครับ
ทีนี้นายอดีศักดิ์ก็ยังบอกว่าวันรุ่งขึ้นเนี่ย
ก็นำเงินไปปิดบัญชีค่างวดรถจักรยานยนต์ที่ซื้อมาผ่อนอยู่

ทองแหวนทองอีกสองหมื่นบาทครับ
ทางด้านของนางอุเรพรบอกว่าหลังจากเกิดเหตุตั้งแต่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนก็ วิตกกังวลร้อนใจกินไม่ได้นอนไม่หลับ
ก็หันไปบนบานสารกล่าวพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวร้อยเอ็ดเคารพนับถือก็คือศาลเจ้าพ่อหลักเมือง
แล้วก็สารเจ้าพ่อมหาศักดิ์มเหศักดิ์นะฮะ
ซึ่งเธอเชื่อว่าด้วยบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เธอเนี่ยเคารพนับถือ
ทำให้ตำรวจนั้นสามารถจับกลุ่มคนร้ายได้อย่างรวดเร็วนะครับ
น่าจะเป็นบารมีค่ะเพราะว่าหนูกลับมาก็มานั่งกับแฟนเหมือนไร้จุดหมายปลายทางแล้วอะแล้วทีนี้ก็มีพี่ตำรวจที่ในสอนอที่เขาเคยทำคดี ของพี่มหาออดนี่ค่ะเขาก็มาถามว่าเออถามแฟนเพราะว่าแฟนเขาเครียดเขาไม่คุยกับใครค่ะเขาก็ถามว่าเออ เหตุการณ์มันเป็นยังไงเล่าให้พี่ฟังซิแฟนก็บอกว่าเนี่ยผมน่าจะลืมล็อกรถครับแล้วพอดีแฟนเปิดประตูมาก็ตังก็หายแกก็เลยไปเดินไปดูที่รถเลย
โอ๊ยมีอยู่คนนึงเดี๋ยวพี่จะพาไปดูเขาชื่อมหาออด
เนี่ยพี่จับมานานแล้วมีพฤติกรรมแบบนี้ อืมแสดงว่าไม่ได้ทำเป็นครั้งแรก
อืมจากคำให้การจากคนในพื้นที่จากทั้งหมดทั้งมวล
น่าจะทำมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง คือมีนิสัยเป็นขโมยอะค่ะ
อาจจะเดินสอดส่องดูซิรถคันไหนเขาไม่ได้ล็อก
เขามีของอะไรก็ฉกฉวยไป คือถ้าไปขี่มอเตอร์ไซค์คอยดึงไล่ดึงรถแต่ละคนนี่ไม่ใช่แล้ว
นั่นสิฮะนะครับตำรวจก็คุมตัวมหาออดคนนี้กลับไปสอบสวนที่โรงพัก
หลังจากเสร็จสิ้นการทำแผนพร้อมกับนำตัวส่งฝากขังศาลจังหวัดร้อยเอ็ดในวันนี้
ก็ไม่ได้มีการคัดค้านการประกันตัวซึ่งตอนนี้ไม่มีญาติ
ไม่มีใครที่รู้จักไปยื่นขอประกันตัวเลยแม้แต่รายเดียวนะครับ